เปิดประตูเปิดหน้าต่างดูหน่อยนะครับว่าบ้านคุณเป็นยังไง

เบาโปรยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
แต่พื้นที่อื่นเป็นอย่างไรเราต้องตรวจสอบสภาพอากาศกัน
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากช่วงเย็นช่วงค่ำวันนี้
ใครกลับบ้านไปแล้วพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
คุณจะได้เห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อีกหนึ่งปรากฏการณ์

ดาวเสาเข้าใกล้โลกในรอบปีนะครับ
ดังนั้นคนที่จะมาบอกว่าวิธีการสังเกตอย่างไร

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
อย่างที่คุณสุดสกุลได้บอกไปเมื่อเช้าเราได้คุยกันแล้วเรื่องนี้
ดาวเสาเคลื่อนที่เข้าใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบปี
ดาวเสาถ้าหากเราเคยเรียนตอนปฐม
ถือว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง

จุดเด่นสำคัญของดาวเสาร์ก็คือมีวงแหวนสุกสกาวสวยงามเลยทีเดียวครับ
ก่อนที่ค่ำคืนนี้เราจะไปชมความสวยงามของดาวเสากัน
ที่สามารถให้จะเห็นได้บนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้

ถ้าหากจะเห็นชัดต้องมีกล้องส่องจะเห็นเป็นลักษณะของวงแหวน
แต่ถ้าหากดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเป็นลักษณะของดาวที่มีแสงสว่างออกมา

ดาวเสาอย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ๒
ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา

ดาวเสาเป็นดาวที่ถ้าหากเอามาแช่น้ำแล้วลอยน้ำได้
ทำไมอะ
เพราะว่าถ้าหากเราตรวจสอบข้อมูลดาวเสา
เพราะบอกดาวเสาเป็นดาวที่มีความหนาแน่น
ความหนาแน่นก็คือลักษณะองค์ประกอบมวลต่างอยู่ที่
กรัมต่อลูกบาทเซนติเมตรเท่านั้น
น้อยมากถูกต้องถ้าเปรียบเทียบกับความหนาแน่นของน้ำก็คือ
มีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด กรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ดังนั้นถ้าเอาดาวเสาไปแช่น้ำก็จะลอยน้ำ
เพราะน้ำหนาแน่นกว่า ดาวเสาร์เนี่ยหนาแน่นน้อยกว่า ถูกต้อง
ถูกต้อง องค์ประกอบส่วนใหญ่ดาวเสาร์เป็นก๊าซแต่ใหญ่เบ้อเร่อเลย
นะครับจึงมีน้ำหนักเบา นะครับ
เขาบอกว่าดาวเสามีดวงจันทร์หลายดวงทีเดียว
ดวงจันทร์ดวงนี้มีลักษณะการพ่นน้ำเข้าใส่ดาวเสา
น้ำเหล่านี้ก็ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆรัศมี
ที่ทำให้เกิดเป็นวงแหวนของ ดวงจันทร์เกิดขึ้น
นี่หลังจากฟังคุณคุปตันฉันจะไปซื้อกล้อง อยากดูเลย
ส่องดูให้เห็น อยากเห็นอยากเห็นว่าแบบเอ๊ะดวงจันทร์ดวงไหนนะที่พ่นน้ำ

ค่ำคืนนี้ใครสามารถให้จะถ่ายภาพดวงจันทร์ได้สวย
ก็ถ่ายแล้วก็ ติดแฮชแท็กมาก็ได้ไทยรัฐสกาย
แต่ไม่ต้องมีกล้องใช่ไหมต้องมีกล้องพิเศษหน่อย
ถูกต้องครับก็สามารถจะเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น
แต่ถ้าดาบตาเปล่าก็สามารถให้จะมองเห็นได้เช่นเดียวกัน
แต่ที่สำคัญก็คือต้องท้องฟ้าเปิดด้วย
ช่วงนี้ท้องฟ้าหลายพื้นที่ เมฆหนาตาเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงค่ำ
แล้วก็ที่สำคัญมีหลายจุดที่มีโอกาสที่จะต้องเจอฝนฟ้าขนอง

กรุงเทพวันนี้มีการแข่งขันด้วย
สภาพอากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า
ตอนนี้ทั่วไทยนะครับสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามอง
โดยเฉพาะหลังจากนี้เป็นต้นไปวันหยุดสุดสัปดาห
ใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวคงจะต้องเฝ้าตรวจสอบเป็นพิเศษ
ภาพรวมเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
จากดาวเสากลับมาที่โลกของเรานะครับสภาพอากาศภาพรวม
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหลายจุดหลายพื้นที่
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกลงมานะครับ
เติมเต็มความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำให้กับพื้นป่าแม่น้ำลำทานต่าง
ตอนนี้เริ่มมีน้ำเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันครับ
หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกติดต่อกันหลายวันติดต่อกัน
จนทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติต่าง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
พื้นที่เหล่านี้ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่
ระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดกระบี่นะครับ
พื้นที่เหล่านี้เองก่อนหน้านี้มีฝนตกติดต่อกันต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับหลังจากนี้เป็นต้นไปมีโอกาสเกิดฝนครับ

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้
ซึ่งมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้

จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยเพชรบูรณ์พิษณุโลก
อีสานที่บริเวณจังหวัดเลยจังหวัดน้องคาย
ภาคกลางบริเวณจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย
ภาคตะวันออกจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด
ภาคใต้นั้นพบกลุ่มฝนกระจายบริเวณในฝั่งอ่าวไทยรวมไปถึงบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สถานการณ์ฝนในเมืองแถวเรายังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ
ภาพรวมนั้นเกิดจากการเหนียวนำของกระแสลมจากสองทิศทาง
ว่าจะเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนมาปะทะ
ก็ขับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
ปกกลุ่มในเมืองของเราในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมนั้นก็จะทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
เกิดขึ้นได้นะครับกระแสลมจะแรงเป็นพิเศษในช่วงเย็น
ดังนั้นในช่วงค่ำนั้นเราจะเห็นกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้า

ฝนส่วนใหญ่ในบริเวณตอนกลางก็จะเน้นตกในบริเวณกลางในช่วงกลางดึกนะครับ

มาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาสะสมในวันนี้

ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่น่านนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองจังหวัดตราด
ยังเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ภาคใต้นั้นยังคงเน้นบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง
พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้
ช่วงสายวันนี้ครับจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก่อน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลายจังหวัดมีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ
ระยอง จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนขึ้นไปบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ไล่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสละบุรี
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
จนถึงกรุงเทพมหานครมีบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนตก

กลุ่มฝนจะค่อยเลื่อนไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
ชาวเหนือก็จะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝน
อย่างที่บอกว่ามีบางจุดที่อาจจะเจอฝนตกหนัก
และฝนจะตกอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางดึกของคืนวันนี้นะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังกันหน่อย

สถานการณ์ฝนหลังจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่อนกำลังลง
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
วันนี้ช่วงบ่ายจะเน้นตกในบริเวณจังหวัดสุราธานีนะครับ
หลังจากนั้นฝนก็จะมีการกระจายตัวตกเป็นหย่อมเท่านั้น
ช่วงเย็นอาจจะมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณทางตอนบนของภาค
นี่คือสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนที่จะเกิดขึ้น
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า
วันนี้ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยนะครับหลายคนคงจะเตรียมตัวออกจากบ้าน
ที่จะเกิดขึ้นณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนมี สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
โดยอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตต่ำสุด ยี่สิบแปด องศาเซลเซียต
โดยถ้าหากเรามาดูช่วงเวลาการตกของฝนในวันนี้
พบว่าฝนส่วนใหญ่ที่ตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
เน้นตกในช่วงสายนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงเที่ยง
ช่วงบ่ายมีโอกาสตกเล็กน้อยในช่วงบ่ายสองไปจนถึงช่วงบ่ายสามโมง
ฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวมาจากบริเวณทางตอนล่างของพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน
ดังนั้นจุดที่มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะที่สุด
ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตกรวมไปถึงในบริเวณตอนล่างแล้วก็ตอนกลางของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
โดยนอกจากนี้เองคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ